สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะลมหนาวระลอกใหม่จากจีนแผ่ลงมาแล้วค่ะ
และครั้งนี้จะอยู่ยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์
ในขณะที่พ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอยู่ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
อากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสาม องศา
มีลมพัดแรงค่ะยอดดอยยอดภูสภาพอากาศหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามถึงสิบสี่ องศา ต้องทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเช้านะคะหนาวเย็นค่ะ
อุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศา
คลื่นลมสงบ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กลางวันแดดค่อนข้างดี
ลงใต้กันบ้างค่ะภาคใต้เนี่ยมีฝนลดลงทั้งสองฝั่งค่ะ
เหลือประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เน้นตกหนักทางตอนล่างของภาค

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
อากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิจะลดลงราว หนึ่งถึงสอง องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาค่ะ

ความความความสุดของประเทศจีนยังเห็นที่สุดของประเทศไทย
ที่สุดของประเทศไทยยังมีความความความสุดของประเทศไทย